กันที่อีสานนะคะ ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ขอนแก่นหน่อยค่ะครับ
พาไปที่ศูนย์คนไร้บ้านหรือว่าบ้านโฮมแสนศุกร์
เขาก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่จะเข้าร่วมโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ
เปิดโอกาสให้คนที่ตกงานคนที่ไร้ญาติได้มาพักที่นี่
ซึ่งเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายสมศักดิ์จังตระกุล
พร้อมด้วยนายสุธีสอนสวรรค์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น
ก็ลงพื้นที่ค่ะไปตรวจเยี่ยมศูนย์ฟื้นฟูศักยภาพบุคคล
และสร้างชุมชนคนไร้บ้านหรือว่าบ้านโฮมแสนสุข
ที่จังหวัดเนี่ยเลือกสถานที่นี้เป็นสถานที่รองรับประชาชนที่ตกงานที่ไร้บ้าน
ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ
ก็เป็นหนึ่งในโครงการเราไม่ทิ้งกัน
ต้องการช่วยเหลือทุกคนที่ได้รับผลกระทบ
อย่างคนเร่ร่อนคนไร้บ้านคนตกงานเสี่ยงต่อการติดโควิด สิบเก้า
และอีกอย่างหนึ่งคนกลุ่มนี้เข้าถึงสวัสดิการได้ลำบากค่ะ
พอมีการประกาศพรกรฉุกเฉินห้ามออกจากบ้านหลังสี่ทุ่ม
คนกลุ่มนี้เขาก็จะไม่มีที่อยู่จะไม่มีที่ไป
ดังนั้น บ้านโฮมแสนสุขนะคะ

ลักษณะคือจะเป็นอาคารชั้นครึ่งหนึ่งหลัง
แล้วก็มีห้องสำหรับครอบครัวหกห้อง

จะเปิดให้บริการเมื่อเดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
และทุกวันนี้ก็มีคนไร้บ้านอาศัยอยู่ ยี่สิบสี่ คน
ตอนนี้เนี่ยในพื้นที่นี้นะคะ
ที่บ้านโฮมแสนสุขเนี่ยยังสามารถรองรับได้อีกกว่า สี่สิบ คนค่ะ